ตีห้าวันนี้นะคะมักคณายกของวัดบางบ่อที่สมุทรปราการ
ถูกตีเข้าที่หัวแบบซ้ำซ้ำจนตายคาสาราวัดเลยค่ะ

คนก่อเหตุเป็นชายสติไม่ดีค่ะ
คุณผู้ชมตีห้าที่ผ่านมานี่เลยนะคะจุดเกิดเหตุ
ทางเดินด้านหลังสาราสี่ที่วัดบางบ่อสมุทรปราการ
ผู้ตายคือนายกฤษดาโกกริ่งอายุ สี่สิบสาม ปีเขาเป็นมัคคนายกประจำวัดบางบ่อค่ะ
สภาพคือนอนจมกองเลือดเสียชีวิตเลย
ที่ร่างกายเนี่ยตรงเหนือคิ้วขวามีรอยแตกเป็นแผลชะกัน
ขอบตาก็เขียวช้ำแล้วก็บวมด้วย
ข้างศพมีผ้าห่มของผู้ตายกองอยู่
มีเศษไม้หักเปื้อนเลือดยาวประมาณสิบเซนติเมตร
มีขวดน้ำดื่มจานใส่อาหารแล้วก็รองเท้าแตะนะคะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่
ได้ภาพกล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชม
เป็นภาพก่อนที่ผู้ตายจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะนี่ผู้ตายซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็กลับเข้ามานั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนประมาณ สองถึงสาม คน
ก่อนที่ต่างคนต่างจะแยกย้ายไปนอนนะคะ
แล้วจะเห็นอีกจุดหนึ่งเป็นจังหวะนี่นี่จังหวะที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วนะ
แล้วมันจะมีจังหวะที่ผู้ตายเดินถือถุงกลับเข้าไปนอนที่หลังสาราค่ะ
นี่นี่เห็นไหมคะในมือมีถุงอยู่เขาก็เดินลงบันไดไปแล้ว
จะไปที่หลังสาราสี่ไปนอนนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยน่าเสียดายมันไม่เห็นกล้องวงจรปิด
แต่ไม่เป็นไรเพราะสามทุ่มยี่สิบห้านาที วงจรปิดจับภาพคนก่อเหตุได้เห็นไหมคะ
ภาพนี้แหละค่ะคือหลักฐานสำคัญที่ตำรวจตามจับตัวผู้ก่อเหตุคือในรุธ
ในรุธอายุหกสิบปีแล้วนะคะไปจับได้แถวหน้าตลาดที่อำเภอบางบ่อ
ตอนที่ไปจับปุ๊บนายรุธก็รับสารภาพเลยบอกว่าเขาเป็นคนเอาไม้ตีนายกฤษดาจนตายเอง
นี่ตำรวจก็เลยคุมตัวมาทำแผนจุดลงมือก่อเหตุต่างนะคะ
ซึ่งจังหวะที่พามาเนี่ยในรุธเนี่ยเอะอะโวยวายตลอดด่าทอท้าตีท้าต่อยกับคนไปทั่วเลย
ขณะพระในวัดยังท้าต่อยเลยอะค่ะแล้วบอกเมื่อคืนเนี่ยจะเผากุฏิพระด้วยซ้ำ
เดี๋ยวถ้าหลุดออกมาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน
กะเผาเสียงทำเลยเมื่อคืนเนี่ย กะเผาไอ้นนท์มึงด้วย
อนนท์ไม่ต้องไปโต้ โต้เถียง กูกู
เนี่ยค่ะ ตลอดทางเลยอะพูดไม่ไม่หยุดเลยจริงๆอะค่ะ คือนายรุธเขาบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับนายกฤษดาผู้ตายเป็นปัญหาสะสมหลายเรื่อง เมื่อคืนนี้สามทุ่มเขาก็เลยเข้ามาในวัด แล้วเดินไปหากฤษดาที่นอนหลับอยู่เลย เอาเท้าอะค่ะเขี่ยสะกิดให้ตื่น
พอตื่นปุ๊บฟาดเลยค่ะ เอาไม้ที่เตรียมมาเนี่ยกระหน่ำตีตีตีเข้าที่หัวเขาจนเขาสลบแน่นิ่งไป
แล้วตัวในรุ๊ดเนี่ยก็หนีออกจากวัดไป
ผมทำความดีทุกอย่างถามด้วยว่าในวัดสักคนไหม
เคลียร์เขาหรือเปล่าไปปลุกไปปลุกเขาหรือเปล่า

มึงมานอน ดีกูไม่เผา
ค่ะไม่รู้เขาขึ้นมาจากไหนเหมือนกันนะคะ

บอกว่าเมื่อวานเขาก็คือหนึ่งในวงสามคนที่นั่งกินเหล้ากับคนตายนี่แหละ
ก็นั่งกินกันอยู่แล้วก็แยกย้ายเข้านอน

ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนผิดปกติ

จะเดินไปขอบุหรี่กับนายกฤษดาซะหน่อย
ตะโกนเลยบอกเอ้ยกฤษดาขอบุหรี่หน่อยดิ

เขาบอกเขาตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ต้องเดินไปปลุกกะว่าแหม่มันจะเมาอะไรขนาดนั้น

คนตายเนี่ยเป็นมรรคนายกมาหลายสิบปีแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุจริงเคยบวชอยู่ที่วัดด้วยนะคะ
แต่หลังจากที่สติเริ่มจะไม่ดีอะค่ะ
ก็ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่หนีออกมา

อาการก็จะอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นี้ค่ะ
กลุ่มมรรคนายกก็เลยให้ออกไปจากวัดคือไม่ให้มานอนที่วัดแล้ว
ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเขาเองก็ไม่แน่ใจ
เหมือนกับว่าปมเหตุจริงแล้วเนี่ยมันคืออะไร

ทั้งในรุ๊ดคนก่อเหตุแล้วก็นายกฤษฎาคนตาย
ก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้ง
กูหลุดเมื่อไหร่มันโดน พอมา
พักหลังนี่ก็ไม่ให้อยู่ไง
บางทีก็ไปโบกรถเนี่ยปากประตูเนี่ย
ใครไม่พอใจใครก็ตักด่าไปทั่ว
กับมรรคทายกนี่เขามีปัญหากันเหรอหรือยังไง มันก็มีบ้างแหละแต่เพราะว่ามันชอบ
ด่าไงมันชอบด่าเป็นเป็นคุณคุณจะทนได้
มามาด่าอย่างนี้กับผมมันยังมีเลย

ที่มาตีเมื่อคืนไม่มีใครเห็น ไม่มี

เราได้คุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะที่ตลาดเสริมสุขเขาบอกว่า
คือคนก่อเหตุจ้างเขาให้ขี่มาส่งที่วัด

โดยบอกว่าจะมาตามหาเมียที่หายไปหลายวัน
เอาพี่วินเขาก็ไม่รู้หรอกถูกไหมเขาก็ทำหน้าที่ขี่รับส่งผู้โดยสาร
พอถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บก็เห็นคนก่อเหตุถือเสาทงเดินเข้าไปในวัด
แล้วสักพักได้ยินเสียงเหมือนของแข็งกระทบกัน
เหมือนคนตีอะไรสักอย่างประมาณสี่ถึงห้าครั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงว่ามึงทำกูมึงทำกูอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งคนก่อเหตุเนี่ยเดินกลับมา
ได้ยินเสียงประมาณสี่ห้ารอบอะครับ ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ ตะโกนว่ามึงทำกูมึงทำกูอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้วก็เงียบไปแล้วเขาก็มาขึ้นรถผมผมก็ตามรอเขาตามผมก็ตามรอตามนัดปกติไปส่งผู้โดยสารทั้งไปทั้งกลับผู้โดยสารให้ผมรอ สี่ห้ารอบ แล้วมันก็ตะโกนไปยังไง อ๋อแล้วก็เงียบไป
ก็ต้องรอครับ เราได้บอกเขาไหมว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าได้ถามไหม ไม่ได้ถามเขาก็บอกไป ได้คุยกับนายมงคลนะคะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู

แต่พอกินแล้วชอบตีกันเองคือชอบทะเลาะกันเอง
ซึ่งตัวของคนก่อเหตุเนี่ย
เคยถูกตีสลบมาสองถึงสามรอบแล้ว

เป็นแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาตลอด

เพื่อความมั่นคงก็พาไปดูสัมภาระ
ข้าวของของคนก่อเหตุเขาบอกว่าสามวันก่อนเนี่ยในรุธคนก่อเหตุอะ
สัมภาระมาหลายอย่างเลยก็สร้างปัญหาให้ตำรวจบ่อยครั้งเหมือนกัน
นี่ค่ะ เหมือนผ้าห่มใช่ไหมกางเกงเสื้อผ้าถุงเถิงอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ คือตำรวจบอกว่าก็เป็นปัญหากับตำรวจอยู่เหมือนกันนะ
เคยโทรแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของคนไร้บ้านหรืออะไรอย่างนี้
ให้มาดูแลหรือว่ารับตัวผู้ต้องหารายนี้เข้าสู่กระบวนการหน่อย
ก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าอ๋อ ติดช่วงวันหยุดราชการพอดีเลย
หยุดยาวใช่ไหมคะต้องรอให้เปิดงานก่อน
ตำรวจบอกตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน

แจ้งข้อกล่าวหานะคะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายตำรวจก็จะคุมตัวไปดำเนินคดีนะคะ ก็จะส่งแพทย์ก่อนใช่ไหมถ้ามี อาการทางจิตเองก็ไปบำบัดรักษา ดีแล้วก็ต้องมารับโทษติด คุก ท่านผู้ชมครับ ใช่ ค่ะ คือ ถ้าหายแล้วก็กลับมาเข้าคุก